เขาไปติดตามเรื่องราวของคนที่เอามาโพสต์

ใช่ฮะเขาก็เลยเอามาขยายผลต่อนะครับ
บอกว่าในเพจอีจันทร์เขาเขียนแบบนี้นะ
ที่บอกเล่าเรื่องราวแสนหดหู่ของเด็กหญิงปอน
ที่อาศัยอยู่กับตายายเพราะพ่อแม่แยกทางกัน
แต่เรื่องนี้สิ่งที่เลวร้ายก็คือ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของเหตุการณ์นะฮะ

เด็กหญิงป๑โดนเด็กชายป๓
จ้างรุ่นพี่ปห้าฉุดน้องมารุมข่มขืน
ริมสะน้ำที่ท้ายหมู่บ้าน
และตั้งใจฆ่าปิดปากด้วยวิธีการกดน้ำ
แต่โชคดีรุ่นพี่ป๕ไม่เห็นด้วย
และไม่ช่วยฆ่าน้องป๑
น้องผู้หญิงป๑คนนี้จึงรอดออกมาได้

เห็นแค่นี้ก็เหนื่อยใจกันแล้ว

เมื่อคุณยายของน้องเล่าให้คุณเตชะฟังว่า
พ่อและแม่ของเด็กชายปสามเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่
ได้ยื่นข้อเสนอเงินหนึ่งหมื่นบาท

เพื่อจะจบปัญหาและให้ปิดปากเงียบ
แต่ยายเลือกรับเงินมา สองพัน บาท
ซึ่งในสายตาของยายเงิน สองพัน บาท คือเงินจำนวนไม่น้อยเลย
เมื่อเทียบกับฐานะครอบครัวที่ค่อนข้างจะยากจนมาก
เท่ากับเรื่องนี้ยายถูกจ้างเงินถูกให้เงินปิดปาก สองพัน บาท
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บอกว่าน้องปสามจ้างพี่มห้า
น้องปสามจ้างพี่ม ห้าเนี่ยจ้างด้วยเงิน สามสิบห้า บาทนะ เฉียบ อืมนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เด็กหญิงป๑ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลให้ยาฆ่าเชื้อ
ของเธอต้องหยุดงานข้ามจังหวัดมาเฝ้าอาการลูกน้อย
ที่โดนย่ำยีจากกลุ่มคนที่มีนิยามว่าเด็กนะครับ
อันนี้คือข้อมูลในเพจอีจันทร์

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริง

แม่ของเด็กหญิงชั้นป๑เข้าแจ้งความกับตำรวจสพกระสัง
บอกว่าลูกสาวได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันพระสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งพนักงานสอบสวนแนะนำให้ผู้ปกครองพาเด็กหญิงไปตรวจที่โรงพยาบาลกระสัง
และถูกส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ซึ่งเด็กหญิงนั้นมีอาการปวดท้องรุนแรงซึ่งเกรงว่าจะติดเชื้อ
ล่าสุดเด็กหญิงได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับและไปอยู่ในความคุ้มครองของบ้านพักเด็กจังหวัดบุรีรำ
ส่วนจะมีการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ต้องรอผลการตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
เมื่อกี้เราเล่าเป็นระดับชั้นใช่ไหมปหนึ่งปสามปห้าแต่ถ้าเรียกเป็นอายุนะคุณ
โอ้โหเด็กชายสามคนเจ็ดขวบแปดขวบสิบขวบเท่านั้นเอง
จะข่มขืนน้องปหนึ่งน้องปหนึ่งเด็กหญิงก็เจ็ดขวบหกขวบนะฮะ
ส่วนเรื่องของยายของเด็กหญิงก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์มากับหลานชายอีกคน หลานชายเนี่ยได้เห็นเด็กชายสามคน
กำลังคร่อมตัวของหลานสาวอยู่จึงรีบเลี้ยวรถกลับมาดู
ก็เห็นว่าเด็กชายสองคนคือเด็กป๓กับเด็กป๕เนี่ย
กำลังจับแขนหลานสาวอยู่คนละข้างเลยแล้วก็นอนหงายอยู่ริมสะน้ำ
ส่วนอีกคนนึงเด็กชายอีกคนยืนดูนะครับ
คุณยายเองก็รีบวิ่งลงไปช่วยเพราะกลัวหลานจะได้รับอันตรายฮะ
มันได้จับมือจับอะไรจับขาไหม ก็มันได้ ก็ไม่รู้ว่ามันจับหรือไม่จับแหละเพราะมันเห็นว่าแม่อยู่นั่นมันก็ตกใจมันก็เลยแต่ไอ้สองคนนี่อยู่นี่อันนี้เห็นตามตา ใช่

ยายได้ยินเลยใช่ไหม

ไอ้นี่มันจ้างมันพูดเลย
ยายของเด็กหญิงเจ็ดขวบยังเล่าด้วยนะฮะว่า
พอรุ่งเช้าก็ไปแจ้งความที่สพกระสัง
โดยตาของเด็กชายสิบขวบซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น
ยินดีจ่ายเงินเป็นสินไหมทดแทนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท

และตนเองถึงกับตกใจนะครับหลังจากเด็กชายสิบขวบ
สารภาพว่าได้รับการว่าจ้างจากเพื่อนเจ็ดควบ
ที่อยู่ด้วยกันเป็นเงินสามสิบห้าบาท
กดหัวเด็กหญิงเพื่อให้จมน้ำ
เพื่อต้องการให้เป็นการฆ่าปิดปากนะคุณ
นะครับ เรื่องนี้ด้านของนางสาวกุญจีราโฉบสวัยหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดบุรีรัมย์
บอกว่าจากการสอบถามรายละเอียดจากเด็กผู้เสียหายก็ยังให้ข้อมูลที่ไม่ชัดเจนอยู่นะครับ
ซึ่งก็ยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ยืนยันจากคุณหมออีกครั้งนะครับ
ก็คงต้องรอผลที่ชัดเจนทางแพทย์นะคะ
ว่าไม่มีร่องรอยของการล่วงละเมิดทางเพศ
เด็กเด็กไม่มีไม่มีไม่มีแผลบอบช้ำข้างนอกนะคะ

ละเมิดอาจจะแค่อนาจาร

คือเขาก็บอกว่าไปถามน้องผู้ชาย
น้องผู้ชายก็บอกว่าอันนี้คือเขาเรียนแบบมาจากการ์ตูน
เป็นพฤติกรรมเรียนแบบแล้วก็มาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
แต่เขาก็ไม่ได้บอกนะว่าดูการ์ตูนเรื่องไหนยังไง
คือหลังจากนี้ก็ต้องมีสหวิชาชีพ
มาสอบถามข้อมูลต่างตรงนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะคะ